ไอเดียเจ๋งๆจากเครื่องจักรสาน ที่อย่างเงี้ยเราไม่พูด ที่นี่ร้านนี้ครับไทยประดิษฐ์เครื่องจักสานนะเขา
บอกว่ามีเครื่องจักษานดีที่อยากจะนำเหนอมันคืออะไร

ดูคุณดูแล้วคุณคิดว่ามันคืออะไรอะอย่างแรกคิดว่าเสือ มันคืออะไร บอกตรงผมก็ไม่รู้ แต่ ใช่ อะไรอะ เป็นอะไร อ้าว
แต่นะแต่เอาไว้เป็นเหมือนเป็นฉากกั้นหรือติดแบบเป็นฉากกับ
ต่างได้ไหม เออ เออฉากกั้นนั่นแหละ

ได้รับความนิยมที่ร้านนี้ร้านชัยประดิษฐ์จักษานอยู่ที่
ถนนเชียงใหม่หางดงขาเข้าเมืองหมู่สามตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่าทำให้มันโค้งมนต์ทำให้มันสวยและลูกค้าชอบ
เพราะหลายคนเอาจริงลูกค้าก็โทรมาสอบถามบอกทำแบบนี้เอาแบบนี้
พอทำได้ไหม เจ้าของร้านก็ บอกว่าพร้อมจะจัดให้อยู่แล้ว อะ ดิฉันเข้าใจละ
ขัดแตะเนี่ยนะที่เขาเรียกกันว่าฝาขัดแตะ
มันเป็นเหมือนฝาผนังที่เป็นแบบไม้ไผ่ซี่แล้วก็แล้วก็สารกันสารกันอะมันขัดกันอะเหมือนเอาไว้ในบ้านพักใน
ว่าเรื่องของเรื่องน่ะมีลูกค้า
มาสั่งแตะดอกแล้วขอให้ทางร้านออกแบบให้
แต่ดอกเนี่ยมันดูสวยงามหน่อย
ก็เลยทำแต่ดอกไม้ไผ่แบบนี้สวยงาม

ปกติเนี่ยแปะเนี่ยมันจะเป็นซี่ซี่ซี่ซี่เฉยสี่เหลี่ยม
แต่อันนี้มันเป็นดอกแล้วมันเหมือนบานมันสวย
แล้วเขาทำแบบโค้งหม่นทำให้มันดูสวยงาม
ดูให้มันมีมิติมากยิ่งขึ้นไงล่ะครับ
เขาบอกว่าแต่ละรูปแบบเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานหรอกนะ
แล้วก็ร่างออกมาตามแบบที่ลูกค้าต้องการ
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะโทรมาหรือมาหาที่ร้าน

แล้วก็ทำการจักษานออกมาให้ได้แบบตามที่ลูกค้าต้องการนั่นเอง

ยังมีอย่างอื่นด้วยนะที่เป็นเครื่องจักษานที่น่าสนใจ
ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยดอกไม้ช่อดอกไม้แล้วก็มีหงด้วย
แล้วก็ยังมีพวกอุปกรณ์ต่างที่ใช้ในการประกอบอาชีพ
ใส่ดักปลาห้องใส่ปลาเพียบเลย

ทุกวันนี้ปัจจุบันผมว่าน่าจะหายากแล้วนะ
เพราะอาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันในปัจจุบัน

เขายังทำการจักษานกันอยู่แล้วที่นี่คนทำก็มีฝีมือ
ดูสิจ๊ะแม่จ๊ะแม่จ๋า
นี่วิธีการทำเขาเหมือนปณีต
คือจำได้มันจะมีจุดหนึ่งที่เชียงใหม่ที่คนไปถ่ายรูปเยอะ
ตรงนั้นเป็นจุดที่มีร้านขายเครื่องจักษานเยอะมาก
ดิฉันเคยไปแล้วเป็นไงบ้างไปถ่ายรูปแล้วก็กลับ

รู้ไหมมันจะเป็นมันจะเป็นที่นอนแมว

ตอนนั้นคิดดิฉันว่าเขามีวิธีการขนส่งแล้วในยุคนี้สมัยนี้
แต่ตอนนั้นจะกลับยังไงอะไรอย่างนี้
ใครมีโอกาสแวะไปอุดหนุนเพราะว่ามันเป็นงานฝีมือนะ